ชายคนที่ก่อเหตุเป็นกาดผู้ชุมนุม
แต่ทางหัวหน้ากาดบอกว่า
ออกมาตอบโต้ทันควันเลยนะครับ

คนยิงใส่ม็อบเนี่ยถูกกาดเนี่ยจับตัวเอาไว้ได้
แล้วเขาบอกว่ามีคำยืนยันมีคำสารภาพ

มึงยิงเด็กเพื่ออะไรเนี่ย มึงไม่พอใจเลยทำไม
กันอย่างสันติแล้วมึงยิงเพื่ออะไร เออมา
ชุมนุมแล้วมึงยิงปืนทำไมอะครับ เขามาทำร้ายพวกผมอะ ฝั่งเทคนิคปทุม ใครมาทำร้าย อ้าว อันนี้เรื่องในสถาบันใช่ไหมทำไมไม่คุยกันดีๆวะจะยิงกันทำไมวะ อ๋อ นี่เป็นเรื่องในสถาบัน
นี่เป็นคลิปที่ถูกแชร์กันบนโลกออนไลน์ครับ
เป็นคลิปที่ตอบคำถามที่หลายคนสงสัย
แต่ก็ต้องบอกว่านี่คือคำพูดของเขานะเวลานั้น
ที่เขาพูดเขาเข้ามาเป็นกาดเนี่ยนะฮะอันนี้คำพูดสำ
คัญนะฮะ ครับคือก็ยังสับสนกันอยู่ว่าใครยิงในม็อบราษฎรนะครับ
อันนี้เขาตั้งคำถามกันนะฮะ
คนในคลิปคือนายพาสพงศ์กุลอมรการอายุ ยี่สิบห้า ปี
เป็นอดีตนักเรียนสถาบันอาชีวะแห่งหนึ่ง
ซึ่งพ้นสภาพการเป็นนักเรียนไปแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้า
และเป็นคนยิงใส่ม็อบนะฮะ
ที่ถูกกาดของผู้ชุมนุมรุมจับตัวเอาไว้ได้

ที่เข้ามาทำหน้าที่ดูแลความปลอดภัยให้กับผู้ชุมนุมที่หน้าธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่
และรับสารภาพว่าเขาเป็นคนยิงใส่กลุ่มกาดอีกฝ่ายหนึ่งจริง
เหตุเพราะมีเรื่องขัดแย้งส่วนตัวเป็นคู่อริต่างสถาบันกัน
ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ครับตำรวจไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุนะครับ
ภาพวินาทีขณะที่กาดของม็อบง้างมือปลาระเบิดและยิงใส่กลุ่มคู่อริ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับที่ติดอยู่บนอาคารของอเวนิวรัชโยธินนะครับ
ที่ตั้งอยู่ตรงข้ามกับธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่
บันทึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มของคืนวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน
คุณผู้ชมไล่ดูภาพไปพร้อมกันนะครับเหตุการณ์ที่ปรากฏคือภาพของกลุ่มคนนะฮะ
หลังจากนั้นผู้คนต่างวิ่งแตกกระเจิงไปคนละทิศคนละทาง

ขณะที่กล้องวงจรปิดอีกมุมนะครับ
ใกล้กับป้อมเก็บเงินค่าจอดรถจะออกถนนรัชดา

อันนี้มุมแรกหน้าร้านแมคโดนัลล์นะฮะ

แล้ววงกลมเนี่ยเขาว่าเป็นคนปลาระเบิดนะครับ

อีกมุมนึงเนี่ยมันจะเป็นช่วงของป้อมเก็บเงินแล้ว

จะเห็นภาพชายรูปร่างอ้วนใส่กางเกงขาสั้น

วิ่ง หนีไปทางนี้หลังจากนั้นนะฮะก็หันหลัง หันหลังกลับไปแล้วก็ยกปืนยิงใส่กลุ่มคนที่วิ่งตามแบบไม่ได้เล็งอะ ยิงมั่วๆเนี่ยฮะเนี่ยฮะยิง แล้วนะครับยิงแล้ววิ่ง หนีครับครับอืม เนี่ยฮะ เนี่ยฮะ เออ ครับ
หลังจากนั้นก็พ้นมุมกล้องไป
นายคนนี้คือนายพาสะพงศ์กุลอมรการ
ซึ่งหลังจากยิงแล้วปรากฏว่าเขาสะดุดขาตัวเอง

สะดุดขาตัวเองล้มจนถูกกาดของม็อบเนี่ย

ทางฝั่งตำรวจว่ายังไงบ้าง
ทางฝั่งตำรวจเนี่ยหลังจากที่มีภาพแบบนี้ปรากฏออกมา
ข้อมูลเนี่ยคือมันมีหลายชุดออกมามันไม่ชัดเจนใช่ไหม
เอาจากฝั่งตำรวจก่อนคุณผู้ชม
พลตำรวจโทษพักกระพงพงเพตรา
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานบอกว่า
รายละเอียดเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้
จากพยานหลักฐานมีความเชื่อได้ว่า
มูลเหตุในการก่อเหตุครั้งนี้เนี่ย

ไม่ใช่เรื่องการจ้างคนมาป่วนม็อบนะ
แต่เป็นเรื่องของความขัดแย้งส่วนตัวของกลุ่มผู้ก่อเหตุเอง
เออนะฮะแล้วตำรวจว่าเป็นความขัดแย้งส่วนตัวของสองกลุ่ม
แต่ว่าเป็นกาดของผู้ชุมนุม
เนี่ยประโยคนี้กลายเป็นประเด็นนะ
คือถ้าตำรวจจะแถลงว่าเป็นความขัดแย้งกันของเด็กอาชีวะ

ก็จบไปแต่ว่าถ้าตำรวจบอกว่าเป็นกาดของผู้ชุมนุมเนี่ย

เขาแถลงโต้เลยนะคะเดี๋ยวตามต่อเรื่องนี้ค่ะ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมนายพาสพงศ์กุลอมรการอายุยี่สิบห้าปีเนี่ย
เป็นอดีตนักศึกษาอาชีวสถาบันมีนบุรีโปรลิเทคนิค
ที่เข้ามาทำหน้าที่กาดม็อบเนี่ย
ในระหว่างที่มาเป็นกาดก็ได้เจอกับอริเก่าอันนี้

เป็นอดีตนักศึกษาอาชีวสถาบันเทคนิคปฐุมธานี
ทั้งคู่เคยมีเรื่องทะเลาะกันมาก่อนแล้ว
แล้วมีการโพสต์ด่าทอกันผ่านทางเฟซบุ๊กมาประมาณสองเดือน
พอมาเจอกันที่ที่ม็อบ
ก็มีเรื่องกันอีกจนเกิดการทะเลาะกันแล้วก็ยิงใส่กัน
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานได้ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
แล้วก็มีการยึดปืนที่นายพาสะพงศ์มือปืนใช้ก่อเหตุนะคะ
เป็นปืนลูกโม่ขนาดจุดสามแปดแล้วก็มีทะเบียนด้วย
ขณะเดียวกันจากการสอบปากคำพยาน
รวมทั้งหลักฐานจากกล้องวงจรปิดค่อนข้างชัดเจน
พบชนบอกว่าค่อนข้างชัดเจนว่านายภาสพงศ์ได้ก่อเหตุยิงใส่กาดกลุ่มผู้ชุมนุมจริงนะคะ
เจ้าหน้าที่จึงขอสารอนุมัติออกหมายจับนายพาสพงศ์ในสามข้อหาคือหนึ่ง

มีอาวุธและเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
พกพาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ล่าสุดสารอาญาได้อนุมัติออกหมายจับแล้วนะคะ
แล้วก็นายพาสพงศ์จริงก็พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
แต่ทีนี้ก็ต้องฟังทางด้านของกาดกาดตัวจริงเขาบ้าง
เมื่อวานนี้นะฮะทางด้านของนายเกวลังธัญเจริญ
หัวหน้ากาศภาคีประชาชนหรือว่าเก่งอาชีวะนะคุณ
ซึ่งตอนที่นายพาสพงศ์ถูกกาดตัวจริงเขารุมจับไว้ได้

และนายพาสะพงศ์อ้างตัวว่าเขาก็มาทำหน้าที่เป็นกาดของผู้ชุมนุมเหมือนกัน

เรื่องนี้นะครับหัวหน้ากาดภาคีประชาชนบอกเลยบอกว่า
นายพาสกรไม่ใช่กาดของผู้ชุมนุม
ไม่ได้มาทำหน้าที่ตรงนี้ถ้าเป็นกาดจริงต้องมีปลอกแขน

คือนายพาสกรขออภัยนายพาสพงศ์ไม่มีปลอกแขนใดทั้งสิ้น
นี่ไงนี่ไงคือถ้าเป็นกาดเนี่ยเมื่อวานเนี่ยเขาแถลงเลยนะคะ

เขาบอกว่ากาดมีปลอกแขนกี่สีมีกี่กลุ่มเขาแยกกันเลยนะครับ
พี่ราบขาวกาดมวลชนกาดอาสาเมเฮิลวีวอลันเทียอะไรเนี่ย

ว่าเป็นกาดของผู้ชุมนุมอย่างแท้จริง
แต่ทีนี้นะฮะหัวหน้ากาดตัวจริงเขาบอกว่า
นายพาสะพงศ์ไม่ใช่กาด

กาดของผู้ชุมนุมหัวหน้ากาดเนี่ยเขาก็ โต้นะโต้ทาง ตำรวจบอกว่า อยากให้ตำรวจนะเอาข้อมูลที่แท้จริงมาเปิดเผยเอออย่ารีบสรุปแบบนี้ เออ อะ อืม ใช่ ครับ ค่ะเออ เขา เองก็เสียหายไงเขาบอก
นี้นะคะ นี่ก็ต้องฟังทั้งสองด้านนะ
อันนี้ก็เราสรุปให้หมดแล้วนะฮะทั้งตำรวจทั้งฝั่งนี้ทั้งฝั่งที่ถูกกล่าวหา